ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูแวดวงบันเทิงหน่อยละกันค่ะ
คุณผู้ชมที่ตอนนี้ไม่ค่อยจะบันเทิงเท่าไหร่แล้ว
เพราะว่าตอนนี้มีคนในวงการบันเทิงนี้ติดเชื้อโควิด
แล้วก็มีที่กักตัวอยู่เยอะเลยนะคะ
เพราะว่าคนในวงการบันเทิงเนี่ยก็มีการทยอยออกมาบอกตั้งแต่คุณอะไร
คุณสแตมคุณปีโป้คุณกัจจังแล้วก็เมื่อวานนี้เนี่ยนะคะ
ก็มีดีเจเพชจ้ามีคุณเวย์ไทเทเนียม
ส่วนตอนกลางคืนเนี่ยก็มีคุณแบงค์ทิติจากนาดาว
ก็ออกมาโพสต์ว่าติดโควิดสิบเก้า
ทำให้ตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมมีศิลปินดารานักร้องที่ต้องกักตัวเนี่ย
จริงเนี่ยนะนับรวมกันเนี่ยเกือบห้าสิบคนนะคะ
แล้วก็คือตอนนี้ทีมข่าวบันเทิงของเราก็กุมขมับอยู่เหมือนกัน
ต้องตรวจเช็คเลยนะว่าศิลปินดารานักร้องกลุ่มไหนบ้างนะฮะ
ที่ติดเชื้อโควิดหรือกลุ่มไหนบ้างที่ไปทำกิจกรรมอะไรกัน
บางคนติดบ้างบางคนไม่ติดบ้างกลุ่มไหนกลุ่มเสี่ยง
ใช่ค่ะต้องค่อยไล่เรียงกัน
นี่อย่างคุณแบงค์ทิติเนี่ยคือก็มีไปไปตรวจร่างกายเกณฑ์ทหารที่ขอนแก่นด้วย
แล้วก็พอหลังจากกลับมาคือก็รู้ว่าติดเชื้อเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
กรณีคุณแบงค์เดี๋ยวเราเล่าให้ฟังนะฮะกรณีของคุณแต้ว
คุณแต้วก่อนค่ะคุณแต้วนัทพรเนี่ยนะคะตอนนี้เนี่ยชาวโซเชียล
ก็เรียกเธอว่าธิดาโควิดบ้างก็เรียกว่าเจ้าหญิงแห่งการกักตัว
เพราะว่าอะไรรู้ไหมตั้งแต่มีโควิดสิบเก้ามาเนี่ย
คุณแต้วเนี่ยนะไปตรวจโควิดหกครั้งแล้วอะแล้วเธอโพสต์ภาพนี้ค่ะ
เป็นภาพเปิดตัวเดี๋ยวขอดูภาพจมูกหมูหน่อยค่ะ
เออต้องมีแบบเอาไปแยงจมูกไปตรวจนะคะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมีภาพแล้วเดี๋ยวค่อยเอาขึ้นมานะคะ
แล้วคุณแต้วก็บอกว่าขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้ส่วนภาพนี้
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้คือผลตรวจล่าสุดที่คุณแต้วไปตรวจมา
เพราะว่าคุณแต้วบอกว่าเมื่อวันที่ห้าเมษาเนี่ยคุณแต้วไปเจอคนที่ติดโควิด
หลังจากนั้นพอรู้ข่าวก็เลยรีบไปตรวจผลตรวจออกมาแล้ว
ว่าคุณแต้วมีผลเป็นลบก็คือไม่มีเชื้อ
แต่หลังจากนี้คุณแต้วบอกว่าก็จะกักตัวต่อไปอีกสิบสี่วันนะคะ
ตอนนี้ดีเจเพชจ้าก็รู้ตัวว่าติดโควิดแล้วล่ะครับ
แล้วก็รักษาตัวอยู่นะครับแล้วก็มีการโพสต์ไอจี
บอกว่าไปตรวจพบว่าติดเชื้อโควิดสิบเก้า
โดยวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมไปถ่ายรายการที่งานมอเตอร์โชว์
หลังจากนั้นก็อยู่กับครอบครัวอยู่กับครอบครัวซะส่วนใหญ่
ก่อนจะไปงานวันเกิดของคุณอุ้มลักษณะ
พี่สาวภรรยาในวันที่ห้าเมษายน
ซึ่งต่อมานะฮะภรรยาของคุณเพชรจ้าเนี่ยคุณนิวเคลียร์เนี่ยนะครับแล้วก็คุณอุ้มลักษณา
สุดเนี่ยดีเจเพชรจ้าก็โพสต์ออกมาเหมือนกันบอกว่าคิดถึงนะฮะคิด ถึงที่บ้านแล้วนะครับเพราะว่าตัวเองเนี่ยต้องรักษาตัวอยู่นะครับส่วนคุณอุ้มลักษณาเนี่ยก็โพสต์ออกมาเหมือนกัน ค่ะ
บอกว่าขอเธออย่าให้ติดเลยเพราะว่าเป็นห่วงลูกนะฮะ

คุณผู้ชมฮะจากดีเจเพชรจ้าเรามาดูที่เวย์ไททาเนียมครับ
เวย์ไทเทเนียมจริงก็ออกมาโพสต์ตั้งแต่แรกแล้วนะ
ใช่ค่ะคือบอกว่าไปร่วมงานที่มีคนติดเชื้อโควิดสิบเก้า
ทีนี้คุณเวย์ไปตรวจรอบแรกมาแล้ว
ตรวจรอบแรกผลออกมาเป็นลบก็คือไม่มีเชื้อ
แต่ทีนี้คือมีอาการไข้ด้วยนะคะ
แล้วคุณเวย์ก็เลยตรวจอีกรอบนึงผลรอบสองออกมาปรากฏว่าเป็นบวกค่ะ
ซึ่งในไอจีของคุณเวย์เนี่ยนะคะเขียนเอาไว้บอกว่า
เนื่องด้วยวันที่สองเวย์แล้วก็เพื่อนวงไทเทเนียม
แล้วก็เพิ่งได้รับแจ้งในวันที่ห้าเมษายน
ว่าผู้ติดเชื้อไปที่สถานที่นี้
ทีนี้ก็เลยไปตรวจหาเชื้อผลรอบแรกออกมาเป็นลบ
หลังจากนั้นวันถัดมาคุณเวย์ก็มีอาการไข้ต่ำ

จนถึงเช้าของเมื่อวานอาการไข้ก็ยังมีอยู่

ทราบผลว่าเป็นบวกพบเชื้อ
ตอนนี้ก็เข้าไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลแล้วนะคะ
ทีนี้คุณเวย์เนี่ยก็มีการเอ่อ
ทางฝั่งคุณนานาเนี่ยนะคะก็มีการโพสต์ข้อความ
บอกว่าตอนนี้ทางคุณนานาเองก็พาครอบครัว

แล้วตอนนี้ก็กำลังรอผลการตรวจอยู่ด้วยนะคะ
ส่วนคุณแบงค์ทิตินะฮะนักแสดงวัยรุ่น
ชื่อดังสังกัดนาดาวบางกอกนะครับที่อยู่ระหว่างการกักตัว
เมื่อคืนนี้นะฮะกลางดึกเลยโพสต์ผลการตรวจโควิด
บอกว่าพบเชื้อโควิดสิบเก้านะครับ
โดยแบงค์ได้โพสต์ชี้แจงไทม์ไลน์ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงเจ็ดเมษายน

มีไปหาพี่ซันนี่สุวรรณเมธานนท์ที่บ้านนะครับ
แล้วก็คุณผู้ชมน้องกลับบ้านที่ขอนแก่น
เพื่อจะไปคัดเลือกทหารเมื่อวันที่ห้าในช่วงเช้านะครับ
พอตอนสายถึงทราบข่าวว่ามีผู้บริหารนาดาว
ที่น้องไปร่วมงานด้วยติดเชื้อโควิดสิบเก้านะครับ
ทีนี้ครับคุณผู้ชมฮะทางสถานที่ในการจัดเกณฑ์ทหาร
มณฑนฐานบกที่ ยี่สิบสาม ค่ายศรีพัชรินทร์เขาประกาศออกมาว่าช่วงนี้
คือของงดเลยงดการเกณฑ์ทหารที่เหลือออกไปก่อน

จริงจากเดิมการเกณฑ์ทหารในจุดพื้นที่ของขอนแก่น
จะเสร็จสิ้นวันที่ สิบเก้า เมษายน
แต่ทีนี้ประกาศขอหยุดขอเลื่อนออกไปก่อนเลยนะฮะ
แล้วก็ให้มีการกักตัวเจ้าหน้าที่ทหาร
เจ้าหน้าที่ที่ทำหน้าที่ตรงนั้นทุกคนนะครับ

เพราะวันนั้นเขามีสถานที่ในการจัดเกณฑ์ทหาร

ทีนี้ก็ต้องแจ้งเตือนประชาชนด้วย

นักข่าวหลายคนที่ตามไปทำข่าวของคุณแบงค์
ในวันเกณฑ์ทหารแล้วก็ไปสัมภาษณ์อย่างใกล้ชิดเหมือนกัน
ค่ะทีนี้ก็เลยต้องมีการประกาศ
ให้นักข่าวไปตรวจโควิดแล้วก็ต้องไปกักตัวด้วย
คือสรุปไทม์ไลน์ของคุณแบงค์ทิติ
ก็มีไปร่วมงานที่วิลล่าเดอร์บัว
ครับ แล้วก็มีไปเดินห้างอะไรด้วยนะ
อ่าทีนี้แบงค์เขาก็เปิดเผยไทม์ไลน์ออกมานะครับ
นี่ก็คือเราจะเรียกกลุ่มก้อนอะไรดีล่ะคุณ
เมื่อกี้คือกลุ่มก้อนดาราทั่วไปศิลปินนะฮะ
มาดูกลุ่มก้อนของงานปาร์ตี้กันบ้างคุณ
มันมีการจัดงานปาร์ตี้ริมสะน้ำที่จังหวัดภูเก็ต
แล้วก็สาวหนุ่มแต่ละคนก็ใส่ชุดว่ายน้ำไปร่วมงานปาร์ตี้
และปรากฏว่ามีทั้งดารามีทั้งนางแบบมีทั้งนักแสดงมีทั้งนายแบบอะไรเนี่ย
ไปร่วมงานกันเยอะคุณดูสินะครับ
งานนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ สามถึงหก เมษายน
เป็นสามงานใหญ่เลยปาร์ตี้ริมน้ำนะครับ
นี่ฮะนักท่องเที่ยวไปร่วมงานเยอะมากจริง
ค่อนข้างจะแออัดหนาแน่นถ้าเห็นในงานนะ
อันนี้นอกจากกลุ่มนี้ที่ถ่ายแล้วยังถ้ามองไปไกลจะเห็นสระน้ำใช่ไหม
และคนอยู่รายรอบสระน้ำเต็มไปหมดเลยนะครับ
ก่อนหน้านี้มีชาวโซเชียลเอามาโพสต์แชร์
เป็นข่าวดราม่าอยู่สักพักใหญ่แล้วนะฮะ
ก่อนจะเกิดการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วยซ้ำ
และจากงานดังกล่าวก็มีดาราดังอย่างคุณพลอยเชอร์มาน
โพสต์ภาพไปร่วมงานนะครับ
ซึ่งล่าสุดพลอยก็โพสต์บอกว่าขณะนี้
โหมดกักตัวอย่างเคร่งครัดตั้งแต่วันที่หกเมษายนนะครับ
แล้วก็ได้ไปตรวจหาเชื้อเรียบร้อยแล้ว
อยู่ระหว่างการรอผลตรวจนี่ภาพของคุณพลอยนะฮะ
แล้วก็มีการถ่ายภาพกับนายแบบแล้วก็ดารานุ่มที่งานด้วยนะครับ
ส่วนนุ่มลุคอิชิคาว่าก็มีภาพแนบชิดกับสาวพลอยในงานเดียวกัน
ก็เดินทางไปตรวจหาเชื้อทันทีหลังทราบข่าว
ผลออกมาว่าหนุ่มลุกไม่พบเชื้อนะฮะ
แต่ว่าหนุ่มลุกเขาบอกเขาจะกักตัวต่อไปจนครบกำหนดเหมือนกัน
ส่วนบรรดานางแบบนะครับอย่างติช่ากันติชาเนี่ยนะฮะ
ก็ไปตรวจโควิดทันทีหลังทราบข่าวเมื่อวันที่หกเมษายน
ซึ่งผลออกมาเป็นลบไม่พบเชื้อโควิดนะครับ
แต่ว่าติช่าเองก็จะกักตัวจนครบกำหนดแล้วก็จะไปตรวจอีกรอบนะครับ
และมีอีกคนคือน้ำหวานรักนพักร่วมงานเดียวกัน
ก็บอกว่าทราบเรื่องเมื่อวานนี้ว่ามีคนในงานติด
ตอนนี้ตัวเธอเองได้ไปตรวจหาเชื้อเรียบร้อยแล้ว

ผลจะออกมาเป็นแบบไหนจะรีบแจ้งให้ทราบทันทีนะครับ
ส่วนซูซี่สุซีราร่วมงานเดียวกันเหมือนกัน

วันที่สามเมษายนพอทราบข่าวก็กักตัวทันทีครับ

หากผลเป็นลบจะกักตัวต่อสิบสี่วัน
แต่หากผลเป็นบวกติดเชื้อโควิดพร้อมเข้ารักษาตัวทันทีนะครับ
ซึ่งในกลุ่มนี้ก็จะมีนางแบบอีก
ผมเชื่อว่าตอนนี้พอข่าวสารในวงการบันเทิงเขาแพร่กระจายกัน

ก็ต้องบอกกันแหละว่าเธอไปตรวจหรือยังเธอหาเชื้อกันหน่อย

แล้วก็บางทีโพสต์รูปลงไปในไอจี
แล้วก็มีการลบรูปออกบางส่วนด้วย

เรื่องของการปกปิดข้อมูลก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันนะคะคุณผู้ชม